ใครที่ชอบไปยืดผมที่ร้านดูข่าวนี้หน่อยค่ะ

ผู้หญิงคนนี้นะเธอผมยาวดกดำ
พอไปยืดผมที่ร้านไปยืดช่วงกุมภา
แต่พอต้นเมษาเนี่ยผมเธอร่วงนะ
ร่วงจนตอนนี้ต้องโกนผมออกหมดเลย

เห็นไหมคะมันหายไปเป็นกระจุกเท่าแบบเหรียญห้าแบบนี้ค่ะ
มันร่วงหมดจนเธอตัดสินใจโกนผมออกทั้งหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
มันขยายวงกว้างออกมาเรื่อยเลยค่ะ
ซึ่งสิ่งที่เธอโพสต์เนี่ยเธอบอกว่า
ทำผมทั้งทีเจอแบบนี้คงเข็ดไปอีกนาน
ใครที่ชอบทำผมให้อ่านเรื่องของเธอไว้
เพราะเธอไปยืดผมมาที่ร้านที่จังหวัดขอนแก่น
นี่คือคุณเหม๋ยโพสต์เอาไว้ซะยาวเลยค่ะ

หลังจากที่ไปยืดผมมา สิบเก้า กุมภาเนี่ยผมคุณเหมยก็เริ่มร่วง
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือคุณเหม๋ยในปัจจุบันนะทุกวันนี้
มันร่วงมาเยอะขึ้นเรื่อยไปหาหมอ
หมอก็บอกว่าแพ้สารเคมีรุนแรง
แล้วคุณเหม๋ยก็มั่นใจว่าต้องมาจากน้ำยายืดผม

แล้วเธอก็เล่าด้วยนะว่าไปที่ร้านนี้
เหมือนกับว่าทิ้งน้ำยาไว้แล้วก็ทิ้งเธอไว้ในร้าน
หายออกไปกินลาบกินส้มตำประมาณสามชั่วโมง
แล้วกลับมาถึงมาทำผมให้เธอต่อค่ะ
แล้วเธอบอกว่าสูญเสียความมั่นใจเลย
ทีนี้ตอนไปหาหมอหมอบอกว่าวิธีการรักษา
อาจจะต้องไปฉีดยารักษาด้วย
เธอก็ถามไงว่ามันเกี่ยวไหมกับวัคซีนโควิดที่เธอเพิ่งฉีดมา

ถ้าเกิดเกี่ยวกับวัคซีนโควิดแล้วทำให้ผมร่วงจริง
ขนตรงอื่นขนคิ้วขนตามันก็ต้องร่วงด้วย
เดี๋ยวฟังเสียงเธอหน่อยค่ะคุณเหม๋ยนะคะ
ตอนไหนต่อไปใช่ไหมคะ เพราะว่าหลังจากที่หนูก้าวออกมาจากร้านเขาหนูก็ได้หันหน้าไปพูดกับเขาว่าหนูขอแจ้งความพี่นะคะ อ๋อเขาว่าหนู ครับ อ่า
เขาเสียหาย แล้วที่หนูเป็นอยู่หนูหนูหนูไม่เสียหายหรอคะ ใช่ใช่ เข้าใจความรู้สึกของคุณเหมยเลย

ทำผมร้านนั้นนักข่าวอะนะไปร้านอยู่แถวแฟลต์ตำรวจชุมชนสามเหลี่ยม
อยู่ที่เขตเทศบาลนครขอนแก่นไปถึงเนี่ยปรากฏว่าร้านปิด
แต่ว่ามีเบอร์อยู่หน้าร้านค่ะนักข่าวก็เลยโทรไปตามเบอร์
เจอคุณปูเจ้าของร้านคุณปูบอกว่ามันไม่ได้มาจากน้ำยายืดแน่นอน
เพราะว่าน้ำยานี้ใช้กับลูกค้าคนอื่นไม่เห็นมีใครมีปัญหาเลย
แล้วที่เธอบอกว่าตัวเจ้าของร้านเนี่ย
ออกไปกินข้าวนานสามชั่วโมงไม่จริงออกไปไม่ถึงสามสิบนาทีเลย
แล้วถ้าเกิดมันเกิดจากร้านจริงเนี่ยนะมันต้องค่อยร่วงเนี่ย
หลังจากยืดประมาณ สาม วันถึง หนึ่ง อาทิตย์สิ แต่เนี่ยลูกค้ามาทำผม สิบเก้า กุมภา
แล้วหลังจากนั้นก็ยังเห็นลูกค้าขายของอยู่ปกติมัดผมปกติ
แล้วทำไมเพิ่งมาบอกว่าผมร่วงตอนต้นเมษาเดี๋ยวฟังคุณปูเจ้าของร้านค่ะ
ผมเขาก็ปกติ พอกลับมาเดือนกว่าวันที่เจ็ดหรือที่หกเมษานี่แหละเขามาหาพี่เขาบอกว่าผมเขาร่วงเขาไปหาหมอมาประมาณนั้นแหละค่ะ
ครับ อืมพี่ก็เลยบอกว่าน้องคะถ้าน้องยื่น
ผมถ้าว่าทำเสียจากพี่จริง
น้องต้องมาหาพี่ตั้งแต่สามวันแรกหรืออาทิตย์หนึ่งนะคะพี่ก็เลยแจ้งหลบน้องไปอย่างนี้
น้องอยู่ดีมันจะมาบอกว่า เกิดจากการยืดผมจากพี่แล้วผมน้องร่วงอย่างนี้
เคสไหนพี่ทำให้ลูกค้าถ้ามันช็อตมันก็ช็อตแค่ประมาณแบบเหมือนไม้กวาดอย่างนี้
เหมือนมันอยากโศกดีดขึ้นไปประมาณนี้ค่ะมันไม่มีการหลุดร่วงอย่างนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ
แพ้น้ำยายืดผมจริงๆแล้วถ้าเกิดร้านไม่รับผิดชอบเนี่ยเดี๋ยวจะดำเนินการแจ้งความฝั่ง
เจ้าของร้านก็บอกว่าคุณเหม๋ยไปโพสต์ทำให้ร้านเธอเสียหาย
เธอก็จะแจ้งความกลับเหมือนกันนะคะ